พี่แจนก็เป็นแบบเป็นป้าของสามหนุ่ม

เป็นคลิปอะไรอย่างนี้ น่ารักดี

ชอบตั้งแต่แบบว่าพี่เจพี่ปิ่นอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็
แบบเออก็ดีใจที่แบบว่าน้องเขาแบบว่าชื่นชมแล้วก็ดู

ขนาดแบบเป็นเด็กนะอายุต่างกันเป็นสิบปี
ได้ยินได้ได้ดูไหมฮะ ได้ดู

จริงมีโอกาสได้เจอเคยเจอกันบ้างไหมคะ

เจอกันมากกว่า

เพราะตอนนี้เขาก็เรียนอยู่ใช่ไหมยังเรียนอยู่เมืองนอก
สะพ้ายมโนหลายคนอิจฉามากเลย
ก็เขาก็ฮอตแหละสามหนุ่มนั้นน่ะเนอะ
ฮอตแล้วเขาก็แบบเป็นเด็กที่แบบน่ารัก
คนก็แบบชื่นชมชอบกันอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นสาวที่หลายคนอิจฉาเรา

ก็คือเหมือนเป็นแบบอายุต่างกันแบบเป็นสิบปีเลย
แล้วก็ดีใจที่แบบน้องเขาปลื้มอะไรอย่างนี้
แล้วก็รอดูผลงานเขา

รุ่นน้องกับเด็กขนาดนั้นแล้วพี่มิว
ไม่พอดีว่าเขาเพิ่งได้ดูแฟนเดย์
เมื่อแบบสองสามอาทิตย์ที่แล้วเอง

ไม่เข้าใจว่าสรุปตอนจบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็เลยคงดูแล้วเขาก็เลยแบบชอบมา
เพราะว่าโตกว่าก็จะแบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอะไรอย่างนี้

แต่จริงแล้วไม่มีอะไรเลยอายุต่างกันแบบเป็นสิบปีเลยอะไรอย่างนี้
คือแบบ เป็นพี่น้องแบบพี่น้องเลยอะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง